ต่อสาธารณชนและต่อเยาวชน นักเท่าไหร่นัก ก็อย่างที่เกริ่นไปว่าดูสภาพดินสภาพฟ้ามันช่างแห้งแล้งอะไรเช่นนี้ อ๋อ ที่นี่ก็คือหมู่สามตำบลทำนบอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นะ ชาวบ้านบอกฝนไม่ตกมากว่าสามปีแคุณชิสาเรื่องราวมันเป็นยังไงเนี่ย ดิน แตกเลยอะอืมโอ้ ใช่อืม ล้วอะ ตกลงมาก็ตกนิดนิดหน่อยหน่อยตกย้อมย้อมย้ำย้ำทำนาก็ไม่ได้ชาวบ้านเขาก็หาวิธีทุกวิถีทางแหละไม่ว่าจะ ครับ
เป็นการขอฝน หรือเรื่องไสยศาสตร์ความเชื่อแห่นางแมวสร้างประหลัดขิกขึ้นมาทำมาหมดทุกวิธีไม่ได้ผล ล่าสุดเอางี้แล้วกัน มีความเชื่อโบราณหนึ่งที่เขาพูดต่อมาว่า ถ้าหากชายหญิงเนี่ยมาทำเรื่องพิเรน บัตรสีบัตรเถลิง กลางที่กลาครับอ๋อเหรอ เออ ว่า อืม อืมอางทางแบบนี้ อา อา เออ ๆ ฟังอยู่ จำไว้นะคุณชนะ อืม ถ้าทำแบบนี้ฟ้าดินจะพิ
รธ จะโกรธแล้วฝนจะตกภายในสามวันเจ็ดวัน จำไว้เลย เออคุณ ชนะ โอ๊ย โอ๊ยกลัวกลัวกลัว ชาวบ้านเขาก็เลยปั้นหุ่นดินขึ้นมาในลักษณะเป็น หุ่นสองตัวแบบนี้ กำลังกำลังฟีด
ฟีดฟีดภาพเอาไว้ให้ดูนิ่ง ฟีเจอร์ลิ่ง นี่แหละคุณผู้ชม
คือชาวบ้านเขาปั้นมาแบบนี้แล้วรอมาสามวันนะแต่ฝนก็ยังไม่ตกชาวบ้านเอาไง
งั้นเอางี้แล้วกันจุดทูปซะเลย จุดทูปเสี่ยงทายเอาไปหาโชคหาลาภให้มันสบายใจดีกว่า
ซะอย่างนั้น เออเปลี่ยนเปลี่ยนประเด็นไปเลยเอาอย่างนี้ แล้วกันฝนไม่ตก สักที เปลี่ยนประเด็นเก่งเพราะ
แสดงว่าการทำแบบนี้อาจจะยังไม่ได้ผลใน ระยะเวลาอันสั้น แต่ทีนี้คุณผู้ชมมีเรื่องเล่านะ เออครับ เออ
เรื่องเล่าที่ไม่ใช่คุณชนะอยากเล่าอะนะดิฉันจะเล่าให้ฟัง
คือชาวบ้านคนหนึ่งเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ประมาณสามปีในคลองส่งน้ำที่อยู่ใกล้เนี่ย
ก็มีหุ่นปั้นเหมือนกันอืมมีหุ่นปั้นตั้งอยู่แล้วน้ำเนี่ยเต็มคลองเอ่อ
ท่วมถนนตลอดเลยแต่ก็มีอุบัติเหตุจนมีคนจมน้ำเสียชีวิตในจุดเดียวกันเนี่ย
ต่อเนื่องถึงสองปีครับปีแรกเนี่ยเป็นหลานปีถัดไปนี่เป็นยายอืม
หลังจากนั้นมาคุณผู้ชมของชาวบ้านบอกว่าคลองส่งน้ำแห่งนี้ก็แห้งขอด
ไม่มีน้ำให้ชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์อีกเลย ไม่รู้ว่าเรื่องนี้ข้อเท็จจริงยังไงไม่รู้
แต่ว่าชาวบ้านเขาเล่ากันมาแบบนี้แต่เรื่องของฟ้าฝนเห็นใจจริง
ภาคกลางนะนครสวรรค์ทั้งแถบลงมาอุทัยธานีสิงห์บุรีช่วงนี้ร้อนหน่อย
ก็ต้องอาศัยฝนที่จะตกลงมาอีกครั้งน่าจะเป็นช่วงประมาณสิงหากัญญานู่นเลย
คุณผู้ชมนะหาวิธีแล้วกันนะฮะวิธีการไหนที่จะกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ได้
ขอชนรับประทานไหมหรืออย่างไร เป็นไปได้ภาครัฐควรจะต้องเข้าไปช่วยเหลือนะ

แต่ดิฉันสังเกตอะไรรู้ไหมให้หุ่นปั้นเขาใส่แมสด้วย

เหมือนเป็นการแบบว่ากระตุ้นเตือนให้คนแบบที่ออกจากบ้านเห็น
เรารู้ว่าเอ๊ะฉันยังสวมใส่หน้ากากอนามัยอยู่